เดี๋ยวดูปฏิบัติการเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำเลยด้านหลังเนี่ย

อะไรแบบนี้แล้วอ่านกันบ่อย ไม่อดีตตำรวจก็ทหาร แล้วรอบนี้ค่ะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วกว่าที่จะเคลียร์สถานการณ์ได้เนี่ย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ
จากการเคลียร์จนถึงยอมมอบตัวค่ะ
คุณผู้ชมคิดดูนะ

แล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายจนไปถึงแบบสามทุ่มมั้ง

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไล่เรียงเลยตั้งแต่สองโมงครึ่ง
เมื่อวานนี้ทางตำรวจกองบังคับการนครบาลห้า
แล้วก็ตำรวจที่สนบังนาไปปิดล้อมบ้านหลังนี้
อยู่แถวถนนเฉลิมพระเกียรติซอยสิบสี่แยกหนึ่ง
แถวประเวทนะคะเพราะว่าคนในบ้านเนี่ย
ใช้อาวุธปืนยิงใส่คนอื่นยิง ใส่เพื่อนบ้าน นาฬิกา สามสิบห้านาทีนะครับ
แล้วพอไปดูที่เกิดเหตุเจออะไรบ้างอะ
เจอร่องรอยการใช้อาวุธปืนเจอหัวกระสุน

เจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดเอาไว้ตรวจสอบนะคะ
คนที่ก่อเหตุยังอยู่ในบ้านหลังนั้นนั่นน่ะ
ยังไม่ออกมาตำรวจปิดล้อมอยู่หน้าบ้านรอบเลยนะ

รู้แหละว่าคนที่อยู่ในบ้านคือร้อยตำรวจโทมนทนหอมรส
แต่ชาวบ้านเขาจะเรียกจาจามณฑลจามณฑล
แต่คือจริงคือต้องเรียกผู้หมวดใช่ไหมร้อยตำรวจโท
ทีนี้ตำรวจเองที่ไปปิดล้อมก็คุยด้วยดีนะ
บอกว่าพี่มณฑลครับพี่มีอะไรให้ผมดูแล
พี่มีอะไรให้ผมช่วยเหลือพี่มีอะไรพี่อยากติดต่อใครเป็นพิเศษ
พี่บอกผมได้เลยนะคะพี่คือเนี่ยพูดผ่านเครื่องขยายเสียงไปแบบนี้
ปิดล้อมเจรจาตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว
ฟ้าเริ่มมืดแล้วค่ะทางฝั่งของ ร้อยตำรวจโทมณฑลเนี่ยนะ
ก็ยังไม่ยอมมามอบตัวบ้านหลังนี้น่ะอยู่คนเดียวด้วยค่ะ
เพราะว่าภรรยาเนี่ยไปต่างจังหวัดทีนี้เวลามันก็ล่วงเลย
คุณผู้ชมดูสิฟ้ามืดแล้ว สองทุ่มสี่สิบห้าค่ะ เอาแล้ว อืม
ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าพันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำ
แล้วก็พันตำรวจเอกสุรพงศ์สุขแย้มผู้กำกับสนบางนาเนี่ยนะ
แล้วก็ลูกศิษย์ของเมียจ่ามณฑลเนี่ย เป็นตำรวจอยู่ที่สนบางนาด้วย

แล้วเห็นไหมอะไรนั่นน่ะเอาอาหารเอายา
เอาไปให้กิน กินเสร็จแล้วปั๊บก็ลดความเครียดลงมาได้หน่อยนึง ครับ
สามทุ่มกว่าค่ะทั้งภรรยาทั้งญาติของจ่าเนี่ย
เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในบ้าน
แล้วพาตำรวจเข้าไปไปที่ชั้นสองนะ
ซึ่งชั้นสองเข้าไปเปิดไฟแล้วดู
จ่ามณฑลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยน่าจะไม่เครียด
เหมือนช่วงบ่ายเย็นแล้วนะ

คลายลงเยอะแล้วก็ยอมลงจากบ้านให้ตำรวจคุมตัวไปที่โรงพัก
ไปสอบปากคำตอนที่ลงจากบ้านอะ

แล้วตอนที่ลงมาเนี่ยคือก็ไม่ได้พูดอะไร
แล้วก็ขึ้นรถที่รอรับอยู่หน้าบ้าน

นี่ค่ะคือสิ่งที่เราประมวลเหตุการณ์
ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเลยนะ
แล้วพอตอนที่ตำรวจคุมตัวจ่ามณฑลไปที่สอนอบางนานะคุณผู้ชมฮะ ชุ่ม

ด้านซ้ายนี่นะ คุณชุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเขามาแจ้งความแล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว

ค่ะ อ่าเรื่องอะไร ไอ้เราก็นึกว่าเรื่องใหญ่โตอะไรคุณผู้ชมลองฟังดูใหญ่ไหมเรื่องเผาขยะในบ้าน
มันลอยเข้ามาในบ้าน ทีเนี้ยตัวคุณชุ่มเนี่ยไปถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วบอกว่าจะแจ้งสำนักงานเขตให้มาดู

ไม่พอใจไงจ่ามณฑลไม่พอใจ
แล้วจ่ามณฑลก็กล่าวหา
คุณชุ่มว่าเขาก็ปิ้งไก่

เป็นเรื่องแล้วไปแล้วไปกันใหญ่แล้ว
แล้วตอนเกิดเหตุช่วงบ่ายสอง กว่าใช่ไหมพี่น้ำแข็ง ยิงปืน

ตัวคุณชุ่มเองเขาปิ้งไก่อยู่ใต้ร่มไม้
ฝั่งตรงข้ามบ้านจ่ามณฑลมาเลย

โอ้โหเออคุณชุ่มก็ตอบกลับไป
ก็เอาสินี่เขาก็สู้เหมือนกัน

เฉียวหัวไปเล็กน้อยเชื่อว่า

จ่ามณฑลเนี่ยจะเอาชีวิตเขาแน่เลย

ผมไม่ได้มองเขานะตอนแรก

ผมก็เลยสวนว่าก็ลองดูดิ
เขาถามว่ามึงอยากตายเหรอ
ผมก็บอกแค่มึงก็ลองดูดิ
จังหวะนั้นคือเขาลั่นไกลมา

ตรงไหนบ้างครับที่เรารู้สึกว่ามันเฉียวไปเลยอะครับ

พอลูกปืนมันไปติดกับผนังอยู่ข้างหลังผม

เขาตั้งใจยิงเลยสองมือเนี่ยเหนียวเลย
นี่ไงลุงทุ่มบอกบอกว่าตั้งใจยิงสองมือนี่

ที่ลุงชุ่มบอกว่าโดนยิงเฉียวหัว

เอาพระเครื่องให้ดูเลยค่ะ

มีพระกรุพระธาตุนาดูลของมหาสารคาม
องค์นี้ห้อยมาตั้งแต่ปีสี่สามคุณผู้ชม
พุทธคุณก็คือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย
ส่วนอีกองค์นึงคือหลวงปู่ทวดรุ่นอุ้มลูกแก้ว
แล้วก็มีแร่มงคลซึ่งเป็นวัตถุมงคล
ที่ได้มาจากคุณปู่ของลุงชุ่มอีกทอดหนึ่งด้วย
นี่เอาวัตถุมงคลต่างเอาของขลังต่างโชว์ให้กับนักข่าวดูนะคะ
แล้วตำรวจก็คุมตัวจ่ามณฑลสอบทั้งคืนเลย
หาสาเหตุว่าจริงแล้วคืออะไรกันแน่
เป็นแค่เรื่องของการเผาขยะเรื่องของการปิ้งไก่
แล้วมันทำให้โมโหจะต้องรัวยิงขนาดนี้เลยไหม
ถ้าจะให้สันนิษฐานก็คือสะสมแหละ

ถ้าเป็นแบบนี้นะครับใจเย็นครับ